มีเหตุหนุ่มวัยสามสิบปีถูกฆ่า
โดยพ่อของผู้เสียชีวิตกลับมาเห็นลูกชาย

ก็พยายามที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วย
แต่ปรากฏว่าช่วยไม่ทันการนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในบริเวณบ้านพักหมู่ สิบ
บ้านโคกสำรานอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นเมื่อค่ำวานนี้

พบศพของนายนพดลอินทมนต์อายุสามสิบปี

มีบาดแผลถูกแทงด้วยมีดปลายแหลม
เข้าที่ใต้บราวนมซ้ายหนึ่งแผล
ด้านของนายคำเบ้าพ่อของผู้เสียชีวิต
เล่าให้ฟังว่าลูกชายเป็นนุ่มโสดชอบดื่มสุรา
ปกติก็จะพักอาศัยอยู่ที่บ้านกลางทุ่งนา

เพื่อเอาอาหารที่แม่กับพี่สาวจัดเตรียมไว้ให้
ซึ่งวันนี้ไม่รู้ว่าลูกชายแวะมาที่บ้านตั้งแต่เมื่อไหร่
เพราะทุกคนออกไปทำธุระนอกบ้านกันหมด
โดยบ้านที่เกิดเหตุนะครับเป็นบ้านแม่ยายที่เสียชีวิตไปเกือบสิบปี
จึงไม่มีใครอยู่อาศัยมีเพียงเลี้ยงไก่ไว้เท่านั้นนะครับ
นายคำเบ้ายังบอกอีกนะครับว่าเมื่อกลับถึงบ้าน
ตัวเขาเองก็เดินไปที่บ้านแม่ยายเพื่อจะไปให้อาหารไก่
ก็ไปพบลูกชายนอนนิ่งหายใจรวยริน
จึงถามลูกชายว่าใครใครเป็นคนทำ
แต่ลูกชายพูดเสียงเบาไม่ได้ยินเพราะตอนนั้นบาดเจ็บสาหัส
ตัวผู้เป็นพ่อจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนะครับ
แต่เมื่อรถกู้ชีพมาถึงลูกชายก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ล่าสุดตำรวจคุมตัวชายต้องสงสัยอายุ ห้าสิบ ปี
ซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุไปสอบปากคำ
หลังมีพยานเห็นทั้งคู่ตั้งวงดื่มสุรา
และจากนั้นก็ได้ยินเสียงทะเลาะกันครับ

ก็พบว่าชายคนดังกล่าวรีบอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า
เมื่อเข้าไปตรวจค้นในบ้านก็พบมีดปลายแหลมอยู่ในบ้าน
เจ้าหน้าที่จึงนำเสื้อผ้าชุดเดิม
มีดแล้วก็รองเท้าของผู้ตายที่ตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ

ขณะที่ ชายคนดังกล่าวเนี่ยชายต้องสงสัยเนี่ยนะครับ
ก็ยอมรับว่าดื่มสุรากับผู้ตายจริง
แต่ไม่ได้แทงจนเสียชีวิต
ขณะนี้ตำรวจได้นำหลักฐานยื่นต่อสาร
เพื่อขอหมายจับข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไว้ก่อนนะครับ